ไปดูงานศพงานหนึ่งนะครับ

ก็นำทุเรียนสายพันธุ์โบราณเนี่ย
ประดับไว้ที่หน้าโรงศพของพี่ชาย
โดยบอกว่าพี่ชายชอบกินทุเรียนมาก
แต่ว่าช่วงหลังพี่ชายกินทุเรียนไม่ได้เลยนะครับ

ดังนั้นก็เลยอยากจะให้พี่ชายได้

แล้วก็ให้พี่ชายได้กิน

นี่ฮะภายในงานบำเพ็ญกุศลศพนายวิจิตร

ซึ่งจัดที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอขลุง

ทางบรรดายญาติได้จัดพิธีศพแบบเรียบง่าย

แล้วก็มีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูงนะครับ
โดยนายมานพน้องชายของผู้ตาย

พี่ชายก็ได้สั่งเสียให้จัดพิธีศพแบบเรียบง่าย

ซึ่งเขาก็เห็นว่าพี่ชายชอบกินทุเรียนเป็นพิเศษ
แต่เนื่องจากอาการเจ็บอาการป่วย
จึงทำให้พี่ชายไม่สามารถกินทุเรียนได้นะครับ

เขาจึงนำผลทุเรียนหลายสิบลูก
ประดับตกแต่งไว้ที่หน้าโรงศพ
และก็ประดับโดยรอบงานด้วยนะครับ
พี่ชายผมเนี่ยเป็นคนชอบกินทุเรียน
แล้วก็พยายามให้ผมเก็บสะสมพันธุ์เก่าไว้

อย่างเช่น พันธุ์ ทองคำใหญ่
พี่ชายผมก็อยากจะให้หามาปลูกนะครับ
คือตรงนี้มัน ที่คิดที่จะเอา ทุเรียน มาจัด

อย่างดอกมงดอกไม้ก็มีอยู่แล้วนะฮะ
เลยเอามาจัดในงานนี้

บอกว่าสวยดีแปลกดีนะฮะ ก็
เป็นอะไรที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ

ก็เนื่องจากทำสวนทุเรียนเองนะ
แล้วก็ตัวพี่ชายผู้เสียชีวิตก็ชอบกินทุเรียนอยู่แล้วนะครับ

ว่าก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว

ซึ่งพี่ชายคนกลางชอบดอกกล้วยไม้เหลืองจันทบูรณ์

เขาจึงนำดอกกล้วยไม้เหลืองจันทบูรณ์มาประดับตกแต่งหน้าโรงศพแล้วก็ภายในงาน
ส่วนงานศพครั้งนี้ทุเรียนที่นำมาใช้
จะเป็นพันธุ์พื้นบ้านที่เขาอนุรักษ์ปลูกไว้ในสวน
ไม่ว่าจะเป็นพวงมณีเม็ดในยายปราง
ชมพูสีกระดุมแล้วก็ก้านยาว
แล้วก็ยังนำไม้ดอกที่ปลูกไว้เอง
แล้วก็บางส่วนที่ได้จากเพื่อนมาจัดตกแต่งประดับหน้าลงศพด้วยครับ